พาไปดูอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจนะคะ

ในพระบรมราชานุเคราะห์เจ็ดวันค่ะ

ประชาชนได้ไปสักการะสังขารหลวงพ่อจรรย์ถิตธรรมโม
หลังเสร็จสิ้นการสวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรก
ธรรมนองหลวงในพระบรมราชานุเคราะห์
ซึ่งจะมีการสวดไปจนถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ
จากนั้นจะตั้งบำเพ็ญกุศลศพอีกหนึ่งร้อยวัน

จึงจะร่วมเป็นเจ้าภาพได้ค่ะ

ทรงพระกรุณาปลดกล้าวปลดกระหม่อมให้
พลอากาศเอกชะลิดพุกผาสุของคมนตรี
เป็นประธานในการเชิญน้ำหลวงสงศพ

พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ

แด่พระธรรมสิงหบุราจารย์
หรือหลวงพ่อจรรย์ธิตธรรโม
โดยมีสมเด็จพระพุทธชินวงศ์เจ้าคณะใหญ่
หลวงกลางเป็นประธานฝ่ายสงฆ์

มีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศค่ะ
ทยอยเรียงแถวกันเข้าส่งน้ำศพ
จนทำให้แถวล้นออกมาจากนอกสาลา
ยาวออกไปยังถนนนอกริมวัดแม่น้ำเจ้าพระยา
ระยะทางน่าจะกว่า สอง กิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะ
แต่บรรยากาศศิษยานุสิตทุกคน
ก็มาด้วยใจที่มุ่งมั่นเพื่อส่งน้ำศพ
แล้วก็กราบสรีระหลวงพ่อจรรย์

ที่สร้างผลงานเผยแผ่พระพุทธศาสนามาอย่างมากมายค่ะ
สรีระหลวงพ่อจรรย์บรรจุในโลงไม้สักทอง
จัดทำขึ้นโดยร้านสุริยาหีบศพมูลค่ากว่า
บาทภายในยาวสองเมตรกว้างยี่สิบเมตร
ระดับด้วยผ้าไหมสีครีม
ส่วนผ้ารองเป็นผ้าไหมสีเหลืองทองลายไทย

ส่วนวันนี้นะคะก็จะเริ่มเปิดสาลาสุธรรมภาวนา

ตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
คนมีบุญวาสนาท่านน่าจะปฏิบัติธรรมได้
คนไร้บุญวาสนาจะปฏิบัติไม่ได้เลย
มาปฏิบัติธรรมต้องการอย่างนั้นต้องการอย่างนี้

แต่จะไม่มีประโยชน์ส่วนที่ผลในชีวิตของฉันเลย

ไปหาพระเครื่องรางของขลังวัดโน้นมั่งวัดนี้มั่งเหรียญมั่ง

ท่านจะผิดหวังอย่างน่าเสียดาย

ความดีมีปัญญาอยู่ที่ตัวท่านเอง
ท่านช่วยตัวเองไม่ได้ท่านก็เลวร้ายในเรื่องตัวของท่านเอง
โปรดติดตามตอนต่อไป